ตกที่รัสเซียนะคะจนทำให้ลูกเรือรวมทั้งผู้โดยสาร หกสิบสอง คนเสียชีวิตทันทีค่ะ
มีข้อมูลเปิดเผยออกมานะคะเป็นข้อมูลเสียงภายในห้องนักบินบอกว่า
นักบินและนักบินผู้ช่วยแสดงความกังวลเกี่ยวกับสภาพอากาศก่อนที่จะลงจอดนะคะ
ขณะที่ทีมสอบสวนก็ยอมรับว่าอาจจะใช้เวลานานถึงหนึ่งเดือน
ในการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
รับว่ากล่องดำทั้งสองกล่องของเครื่องบินได้รับความเสียหายอย่างหนัก
และอาจให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ได้ไม่มากนักนะคะ
เนื่องจากเครื่องบินโดยสารลำนี้ตกกระแทกพื้นและระเบิดอย่างรุนแรง
จนเครื่องบินแหลกเป็นชิ้นเล็กและรันเวย์เกิดหลุมขนาดใหญ่ด้วย
ขณะที่ข้อมูลเสียงจากห้องนักบินล่าสุดชี้ให้เห็นว่านักบินและผู้ช่วยนักบิน
แสดงความกังวลเรื่องสภาพอากาศก่อนนำเครื่องลงจอดค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทีมสอบสวนได้ตั้งข้อสันนิษฐานอยู่ สาม ประเด็นด้วยกันนะคะ
ข้อแรกค่ะก็คือความผิดพลาดของนักบิน ความผิดพลาดทางเทคนิค และสภาพอากาศที่เลวร้าย
ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนในการถอดรหัส
หลังจากที่หลักฐานสำคัญอย่างกล่องดำได้ถูกส่งถึงกรุงมอสโกตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ขณะที่สนามบินนะคะในเมืองรอสตอฟออนดอนค่ะยังคงปิดบริการในวันอาทิตย์
แต่ว่านายแม็กซิมโซโคลอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่า
สนามบินอาจเปิดทำการได้วันจันทร์เมื่อทีมฉุกเฉินเสร็จสิ้นการค้นหา
และทีมซ่อมบำรุงซ่อมแซมรันเวย์ได้แล้วเสร็จนะคะ
สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือรวม หกสิบสอง คนเสียชีวิตทันที
โดยจำนวนนี้นะคะเป็นชาวรัสเซียถึง สี่สิบห้า คน ชาวยูเครน แปด คน อินเดีย สอง คน และชาวอูซเบกนะคะ หนึ่ง คนค่ะ
ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมานะคะหลายในในหลายพื้นที่ของรัสเซียก็ได้มีการจัดพิธีไว้อาลัย
ได้มีประชาชนจำนวนมากออกมาเดินขบวนไว้อาลัยและนำดอกไม้รวมถึงของเล่นเด็กมาวางไว้ที่ด้านหน้าสนามบิน
ก่อนที่จะจุดเทียนเพื่อร่วมไว้อาลัยร่วมกัน
ขณะที่ญาติของผู้เคราะห์ร้ายค่ะได้นำภาพถ่ายของบุคคลที่รักที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวมาร่วมในพิธีรำลึกด้วยค่ะ